ชาวบ้านเขาบอกว่ามีอาการแบบต้องให้หมอปลามาช่วยดูหน่อย
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งป่วยประหลาด
หลังจากที่เขาเลิกกับสามีเนี่ยก็เก็บตัวอยู่ในมุ้งข้าว
ปลาไม่ได้กินแล้วเป็นอย่างนี้มาสองเดือนแล้วนะ

ไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
ก่อนที่หมอปลาจะไปช่วยขอตามไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น
ช่วงบ่ายวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราได้รับแจ้งจากครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
ในหมู่บ้านโคกยางอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำบอกว่า
มีหญิงสาวรายหนึ่งในหมู่บ้านเนี่ยเขามีอาการแปลกประหลาดอืม
เขาก็เลยเดินทางไปสำรวจตรวจสอบกันดูว่าเป็นยังไง
ไปถึงปั๊บเนี่ยบ้านเขาเป็นบ้านชั้นเดียวแบบนี้
ประตูหน้าต่างปิดแบบมิดชิดอย่างนี้เลยนะคุณ
ญาติจะพาเข้าไปในบ้านนะแล้วก็ไปพบกับนางสาวแมว
อายุสี่สิบหกปีนอนอยู่ในมุ้งนะคะเนี่ย
ต้องเข้าไปย่าต้องพาเข้าไปนะคือไม่ออกไปไหนเลยไม่ทำอะไรเลย
คุณแมวเนี่ยอยู่ในมุ้งสภาพก็คือผมเผ่ายุ่งเหยิงเลยนะคะ
ทีมข่าวของเราถามว่าพี่แมวเป็นอะไรทำไมถึงอยู่แต่ในมุ้ง
พี่แมวบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรแล้วพอถามว่ากินข้าวหรือยัง
เขาก็บอกว่ากินแล้วงั้นเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่แมวกันดู แล้วพี่แมวเป็นอะไรทำไมนอนอยู่
แต่ในมุ้งอย่างเดียวพี่แมว ฮะ กินข้าวยังวันนี้กินข้าวยังครับ โอ้โห ถามอะไรก็บอก
ข้าวแล้วอะไรอย่างนี้ยายละอองนะคะนี่ค่ะคุณยายละอองอายุแปดสิบเก้าปีแล้ว
เป็นยายของนางสาวแมวเลยนะเป็นยายของคุณแมว
เขาบอกว่าหลานชอบทำบุญแต่หลังจากเลิกรา
กับแฟนได้ประมาณหกเดือนมีอาการแบบซึมเศร้าเก็บตัวอยู่แต่ในมุ้ง
ไม่ออกไปไหนเลยแล้วช่วง สองถึงสาม เดือนก่อนหน้านี้ ไม่พูดไม่จาเลยนะ
แบบนี้เลยไม่พูดกับใครไม่กินข้าวกินน้ำไม่ยอมให้เข้าใกล้
วันพระวันโกนเนี่ยนอนร้องไห้ ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเคยมีหมอธรรมเนี่ยมาทำพิธีให้
หลานเนี่ยก็กรีดร้องร้องจนบ้านแทบแตกอะ ยายเนี่ยนะเชื่อว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของผีสางหรือว่าสิ่งลี้ลับแหละ โอ้
เคยจะพาไปหาหมอแผนปัจจุบันด้วยนะที่โรงพยาบาลแต่หลานไม่ไปไง เออคุณแมวบอกไม่ไป หลานไม่ไป
เราลงพื้นที่ไปก่อนไปคุยกับปู่ขาวปู่ขาวเนี่ยค่ะเป็นหมอธรรมพื้นบ้าน
ปู่ขาวเนี่ยบอกว่าเคยไปดูแล้วนั่งทางในก็พบว่าตัวคุณแมวเนี่ยมีของอยู่
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าสามีเก่าที่เลิกรากันไปเนี่ยนะ
เล่นของอาคม ก็เลยโดนอาถรรพ์ของวัวหมีหรือง่ายเลยนะ
วัวดำโดนอาถรรพ์วัวดำเล่นงาน
ทำให้ของเนี่ยเข้าตัวจนมีอาการเหมือนแบบเสียสติอะค่ะ
ส่วนตัวภรรยาเนี่ยจากเป็นคนที่เคยทำบุญสวดมนต์อะไรอย่างนี้
ก็มีอาการคล้ายคนบ้าตามไปด้วย
คือสามีเล่นของคุณเคยได้ยินไหมบางคนที่เขาเล่นของแล้วของมันเข้าตัว

ก็เหมือนมีอาการคล้ายกับเป็นบ้าตามไปด้วย
ตอนนั้นเนี่ยนะหมอธรรมก็ทำพิธีให้ช่วยขับคุณสายมนต์ดำออกไปจากตัวแล้ว
ไปฟังหมอธรรมเขาพูดกันหน่อยค่ะ
ก็ไปเป็นงัวดำมางัวหมีมางัวหมี
ดินด่าง มันถอยถีบด้วย ครับ มันเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับด้วย อืม คนดีๆไม่น่าเป็นบ้า ใช่ คือตัวสามีเขาอะนะ จากจากนั้นสามี

มันก็แตกงัวก็โดนถีบงัวถีบด้วย

หมอปลายังไงดีจะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือหรือไม่นั้น

พาพี่แมวไปหาหมอก่อน

ถ้าเกิดว่ารักษาแล้วไม่หาย
เดี๋ยวหมอปลาเนี่ยยินดีจะลงพื้นที่ไป

ต้องไปปรึกษาแพทย์เฉพาะทางด้วย

ใช่อันนี้ไปปรึกษาจิตแพทย์ได้ไม่เป็นไรนะคะ
ฝากครอบครัวด้วยก็แล้วกันครับบางคน